ช่วงนี้ เจ็ดโมงยี่สิบหก นาทีแล้วนะคะ ยังอยู่กับเราสองคนและข่าวเช้าไทยรัฐทางหน้าจอไทยรัฐทีวีค่ะ คุณผู้ ชมยังส่งไลน์มาคุยกับเราได้ ทุกประเด็นข่าวเหมือนเดิมรวมถึงติดตามผ่าน Facebook Live ส่งคอมเมนต์มา กด ไลค์กด love ได้ด้วยอย่ากด โกรธก็พอนะคะ เออเอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการจอดรถ ครับอืม ใช่ ครับ กดแชร์ด้วยก็ได้นะครับ

เข้าใจว่าเราผิด แต่เขาได้ทำพฤติกรรมกิริยาไม่สมควรที่จะทำแบบนี้ ผิดขนาดนั้นเลยเหรอ ค่ะ ใช้คะนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ผิดขนาดนั้นเลยเหรอคะ อืม
เธอลงภาพรถของเธอที่ถูกเขียนด้วยลายมือบนฝุ่นที่ติดรถด้วยคำหยาบคายรับไม่ได้ เช่น ควายจอด
นจุดวจุดต่อ ชื่อย่อ เป็นคนเขียนหลังคารถ ส่วนรูปรถสีขาวอันนี้
นี่ที่ใช้มือเขียนเห็นไหมเขียนว่าควายจอด นะนี่คือรถสีดำที่ถูกที่ไปจอดขวาง
ส่วนรถอีกคันที่ถูกจอดขวางก็คือรถคันสีขาวที่บอกว่าเป็นรถดาราเนี่ยแหละค่ะ
เธอเลยติดแฮชแท็กว่าฝากแชร์หน่อยค่ะผิดขนาดถึงกับต้องด่าขนาดนี้เลยเหรอคะ
คุณเป็นดาราเป็นที่รู้จักเป็นคนของสังคม อืม อะคุณว่าไงเขาฝากเขาฝาก
รวมทั้งในเฟซบุ๊คของผู้หญิงที่เอาเรื่องนี้ไปโพสต์
ชาวเน็ตกระหน่ำว่าเธอกลับไป
คือตอนนี้กระแสมันตีกลับไปที่ผู้หญิงคนนี้

ทำไมถึงเอาสิ่งที่คุณทำผิดไปประจานตัวเอง
แล้วคนเนี่ยตามไปหาเฟซบุ๊คผู้หญิงคนนี้จนถึงกระทั่งต้องปิดเฟซบุ๊กหนีแล้ว

อันดับแรกทุกคนเข้ามาถามเลย

ก็มีคนมาเขียนตอบ

หล่อคนรวยคนนี้แหละที่เอามือโสโครกมาเขียนรถผม
พรุ่งนี้จะไปล้างอัดฉีดหน่อยครับ
คือคนที่ไปจอดรถขวางเนี่ยคือแฟนของเธอไง
ก็คาดว่าน่าจะเป็นแฟนนี่แหละค่ะที่เอามาเขียน

อาจจะมีคนเห็นด้วยว่าดาราไม่ควรทำแบบนี้
แต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาเห็นด้วยกับคุณนาวินต้า
กระทำกับคนที่จอดขวางแบบนี้เพราะมันไม่ใช่
มันต้องมีสิ่งที่คุณต้องคิดอยู่แล้วว่าคุณไม่ควรจะใส่เบรกมือหรือว่าเข้าเกียร์

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าสิบเจ็ดพฤศจิกายนหกโมงเย็น
เขาขับรถไปจอดริมหาดบางแสนค่ะจอดหลังรถสีขาวของดาราคนนี้แหละ
ด้วยความที่เพิ่งออกรถมาได้สิบกว่าวัน
วันนั้นเขาไม่ได้ดึงเบรกมือนะเขาปลดเกียร์ว่าง
แต่ว่ามันล็อกรถไม่ได้อะค่ะก็เลยต้องใส่เกียร์พีก็คือใส่เข้าพาร์คไว้
แล้วก็เดินไปซื้อของกินใช้เวลาประมาณสามสิบนาที
เพราะคิดว่าเออเดี๋ยวไปนั่งกินริมหาด
จากนั้นแฟนเขาเดินมาเอาของที่รถก็เห็นรอยขีดเขียนคำด่าตามรถเต็มไปหมดเลย
แล้วก็มีซองจดหมายเขียนข้อความด่าไว้
ก็เลยไปถามว่ามีใครเห็นไหมว่าใครมาเขียนใครเอาอะไรกระดาษมาวางเนี่ยเห็นไหม
ก็เลยรู้ว่าอ๋อดาราทำ
แล้วพอดาราคนนี้มาถึงที่รถเขาก็ยกมือไหว้ขอโทษนะ
เขาบอกเขายกมือไห้ขอโทษแล้วแต่ที่เขาติดใจก็คือ
เรื่องแค่นี้ต้องด่าถึงพ่อถึงแม่เลยเหรอ
เขาก็รู้ว่าเขาผิดเพราะว่างงกับระบบรถที่ซื้อมาใหม่
แต่คนเป็นดาราไม่น่าจะหยาบคายแบบนี้
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง
หนึ่ง ถ้าคุณเข้าเกียร์ว่างไม่ได้ ก็ไม่ควรจอดขวาง
นี่มารยาทสังคมนะอันนี้มารยาทการใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะ
ถ้าคุณปลดเกียร์ว่างไม่ได้ไปหาที่จอดที่อื่นค่ะ

ที่คุณสามารถเข้าพักได้และไม่เดือดร้อน
มันจะมีรถยุโรปอยู่แล้วที่จะจอดขวางไม่ได้
เข็นไม่ได้เข้ากี่ว่างไม่ได้ก็ต้องไปหาที่จอดที่มันไม่ขวางใคร

แต่เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเขาเพิ่งซื้อรถมาได้สิบวัน

ตอนซื้อคุณไปซื้อรถที่ไหนกลับไปหาพนักงานรถแบรนด์ยี่ห้อนั้น

กลับไปบอกเลยนะคะว่าคุณคุณบกพร่องอะ
ทำไมคุณไม่สอนคนใช้รถให้เข้าใจว่ารถต้องทำยังไงจอดขวางได้ไหม
ถ้าเข้าเกียร์ว่างแล้วล็อกรถได้หรือเปล่า

เป็นดาราไม่น่าจะหยาบคายแบบนี้
อันนี้ไม่ได้เข้าข้างดารานะแต่ว่าคือทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะคะ

ว่าการไปเที่ยวด่าคนอื่นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอก
แต่การที่คุณไปเที่ยวจอดขวางคนอื่นแบบนั้นแล้วบอกว่าก็แค่สามสิบนาทีเอง
มันนานนะ คุณ มัน ก็ไม่ถูก

แล้วชายหาดมันให้คนไปโฟนหาไม่ได้ว่าเจ้าของรถคนนี้อยู่ที่ไหนมันไม่ได้นะฮะ
ทีนี้คุณรู้แล้วว่าดาราคือคุณนายวินต้าใช่ไหม

แย่กว่าการทำผิดคือทำผิดไม่สำนึก ดีนะว่าถ่ายวีดีโอไว้หมด
การที่ด่าว่าคนอื่นเข้าข่ายหมินประมาททำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง

ที่สำคัญในเหตุการณ์นี้ก็มีตำรวจและมีคนอื่นอีกมากมายเห็นเพราะไลฟ์สดตลอดเวลา

กล่าวหาแบบนี้ไม่มีหลักฐานคงต้องเจอกันในศาลนะคะ
อยากดังต้องดังในสิ่งที่ถูก
ขอบคุณทุกท่านที่ส่งหลักฐานมากมายให้ค่ะ

คนเราเนี่ยอยากจะดังต้องดังให้ถูกเรื่องนะคะ
ไม่อยากตอบโต้ให้ทนายจัดการดีกว่า

สามีตามมาทีหลังเพราะไปเดินถาม

พอเห็นเป็นดาราเลยอยากดังมั้งคะ
เพื่อนริมหาดใจดีช่วยกัน

ลุงป้าพ่อค้าแม่ค้าช่วยกันเพียบ

ยังแต่งเรื่องเพื่อให้ตัวเองดังอีก
คนเรานี่ตลกตั้งแต่นิสัยในการจอดรถและ

แล้วติดแฮสแท็กว่าพรุ่งนี้น้ำหวานจะให้ทนายดำเนินการ
ความจริงก็คือความจริงโอ้โห
นี่นะหลักฐานสำคัญคือเขามีคลิปเขามีไลฟ์เอาไว้ด้วย

คนละเรื่องกันกับที่ผู้หญิงคนนั้นเอาไปโพสต์เลย
นะครับว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมายแล้วกันนะฮะ
แน่นอนคือเราไม่ควรจอดรถขวางใคร
ขวางแล้วอย่าใส่เกียร์ต้องเอาเกียร์ว่างไว้ให้เขาเข็นได้
ถ้าจะขวางถ้าไม่มีที่จอดจริงใส่เกียร์ว่าง
และถ้าใส่เกียร์ว่างไม่ได้ไม่เข้าใจระบบรถ
ไปจอดที่อื่นนะคะจอดที่ไม่ขวางคนอื่น วิธีการ
แก้ถ้าคุณไม่เป็นในส่วนของรถเขียนเบอร์ทิ้งไว้หน้ารถ
ว่ามีปัญหาโทรมาหาได้เลยค่ะแบบนี้จบ
บอกไว้เลยว่าขอโทษค่ะรถปลดเกียร์ว่างไม่ได้
ถ้าจะออกรบกวนโทรเบอร์นี้นะคะดีที่สุดนะฮะ
มันสุดวิสัยจริงอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งมาคอมเมนต์เยอะเลย ครับ เขาบอกว่าเนี่ย
เขาบอกว่าเคยเจอเหมือนกัน
ลูกเขาหัวแตกเขาจะรีบออกแล้วออกไม่ได้
ห้างก็เจอบ่อยแต่ในห้างจะมีพนักงานช่วยเอาเครื่องยกมายกออก
แต่นี่มันริมหาดไงมันไม่มีคนไปยกไงครับ
เขาก็เดินถามทั้งหาดแล้วนะคะ